คุณผู้ชมครับอีกราวไม่เกินประมาณหนึ่งเดือนครับ

น่าจะมีสามค่ายยักษ์ใหญ่มาร่วมประมูล
แล้วก็แข่งขันกันอย่างดุเดือดเหมือนเดิมนะครับ
ผู้ช่วยกรรมการผู้อำนวยการสายงานค้าหลักทรัพย์บุคคล

มีความเป็นไปได้ครับที่ทั้งสามค่ายโทรศัพท์มือถือยักษ์ใหญ่
เพราะว่าเป็นเรื่องของการแข่งขันในเชิงธุรกิจนะครับ
ในขณะที่มุมมองของนักลงทุนก็ประเมินว่า
ราคาที่ได้นั้นจะสูงกว่าราคาเริ่มต้นที่ เจ็ดหมื่นห้าพันหกร้อยห้าสิบสี่ ล้านบาท
ซึ่งจะส่งผลกระทบกับราคาหุ้นในกระดานด้วยครับ
ถ้าราคาไม่ได้จบที่ เจ็ดจุดหก หมื่นล้านล่ะ
สมมุติว่าไปจบที่ แปดหมื่น ล้านล่ะ
ไปจบที่ แปดจุดห้า หมื่นล้านล่ะ
นั่นหมายความว่ามันจะเป็นผลกระทบในเชิง value
เป็นผลกระทบเชิงลบกับราคาหุ้น

ผู้ประกอบการที่ชนะการประมูลอาจจะต้องใช้เงินหลักแสนล้านบาท
เพราะว่าต้องลงทุนโครงข่ายด้วยครับ
บริษัทก็ต้องประเมินนะครับว่าเอ๊ะ
จริงแล้วมูลค่าเมื่อได้มาแล้ว
แล้วก็บอกว่าสำหรับการแข่งขันรอบนี้
มองว่าจะดูเดือดเพราะคาดการณ์ว่า
หากไม่มีคลื่นย่านนี้อาจทำให้เสียโอกาสในเชิงธุรกิจนะครับ
ส่วนทรูหากไม่ชนะการประมูลครั้งนี้
ซึ่งเพียงพอในการให้บริการกับลูกค้าอยู่ครับ